เลือกหัวหน้าพักประชาธิปัตย์คนใหม่กันพร้อมค่ะ
กับคณะกรรมการบริหารพักชุดใหม่นะครับ
วันนี้คุณเช้ามีขวด ได้เรียกระดมพลสมาชิกพรรคประ
ชาธิปัตย์ทั่วประเทศให้มารวมตัวกันที่
ลานพระแม่ธรณีบีบมวยผม ตั้งแต่วันเสาร์ที่แปดกรกฎาคมเลยนะฮะ
นี่อดีตรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นะครับ บอกว่าก่อนจะถึงวันเลือกหัวหน้าพรรคหนึ่งวันเนี่ย
ต้องมาแสดงจุดยืนให้งดใช้ข้อบังคับพรรค เพื่อให้ทุกคะแนนเสียงมีความเท่าเทียมกัน
เหมือนกับที่เมื่อวานนี้เราถอดสมการตัวเลขใช่ไหม คุณเชาเนี่ยวันนี้ให้สัมภาษณ์นะครับ ค่ะใช่ อืม
ทีแรกระดมพลนะวันนี้บอกขอยกเลิกการระดมพลไปก่อน ให้ไปเจอกันวันอาทิตย์ที่เก้ากรกฎาคม
ไปเลย วันจริงวันนั้นเลยโดยให้เหตุผลว่ามันมีข้อคอรหาหาว่าเป็นการจัดม็อบเพื่อกดดันการ

แต่ยังขอยืนยันว่าต้องงดเว้นข้อบังคับให้โหวตเตอร์ต้องมีคะแนนเสียงเท่ากัน
ไม่ใช่เทน้ำหนัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปอยู่กับสสปัจจุบันแค่ ยี่สิบห้า คน
วันนี้คุณเช้านี่ถึงขั้นตำหนิคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
เลขาธิการพักเลยนะฮะที่เคยประกาศจะ
ให้เคยประกาศจะวางมือทางการเมือง
หากนำสอสอในการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ไม่ถึงเป้า
ทำไมไม่ทำอย่างที่พูดเอาไว้
คุณจุลินเขาก็ลาออกหัวหน้าพัก
ทำไมเลขาธิการพักไม่ลาออก
แล้วยังมาคอยชักใยสอสอ
สั่งให้สอสอในพักที่อยู่ใต้อานัตตัวเองเนี่ยต้องหันซ้ายหันขวา
ยังหวังจะเข้าร่วมรัฐบาลโดยไม่คำนึงถึงจุดยืนทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์
สมาชิกที่ อยู่ในกลุ่มสสยี่สิบห้าคน
ที่ได้รับเลือกตั้งเข้ามาเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
เมื่อปีหกครั้งล่าสุดชุดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย
ปรากฏว่ายังมี อดีต
เลขาธิการพรรคนั่นก็คือคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
ซึ่งจริงๆแล้วท่านก็บอกว่า
ถ้าได้ไม่ถึงห้าสิบสองก็จะเลิกเล่นการเมือง
แล้วก็หมายความว่าจะหันหลังให้การเมืองจะกลับบ้านทันที
ครอบคลุมสสภายใต้อานัตของตัวเองเนี่ยนะครั
สามารถสั่งให้ซ้ายหันขวาหันไปไหนก็ได้
ท่านผู้ชมครับ ก็แน่นอนว่าเป็นที่ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างของพรรคเนี่ยนะฮะ
กำลังรับข่าวสารการแถลงข่าวของโฆษกพรรคประชาธิปัตย์อยู่
นี่คุณติ่งมริกาบุญมีตระกูลมหาศุกร์อดีตกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์
แล้วก็ความคิดเห็นผ่านแชทของกรุ๊ปไลน์ของพัก
บอกพวกที่กดดันให้พักโหวตพิธาเนี่ยตักกะแปลกนะ
ลืมรากเง่าของความเป็นประชาธิปัตย์ได้ยังไง ลืมธรรมนูลของพรรคประชาธิปัตย์ได้อย่างไร
อุดมการของพรรคประชาธิปัตย์ได้อย่างไร นี่คุณนี่คลิปคุณคุณมัลลิกา
ฟังเสียงคุณมาริกาหน่อยได้ไหม
ใช่แชทของฉันหรือเปล่าใช่ในกลุ่มสื่อมวลชนประชาธิปัตย์

ถามเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วคนก็แสดงความคิดเห็นค่อนข้างที่จะหลากหลายนะ
แต่ถ้าเกิดถามเราก็คือว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะไปกดดันให้สมาชิกพักประชาธิปัตย
หรือไปกดดันให้สสประชาธิปัตย์มีมติให้ไปโหวตพิธา
พรรคก้าวไกลเนี่ยชัดอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยผลักดันให้เกิดการแก้ไขแล้วก็ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
เมื่อเราเห็นชัดอย่างนั้นอยู่แล้วเนี่ยถามว่าโหวตพิธาได้ยังไง
โหวตพิธาก็เท่ากับประชาธิปัตย์เนี่ยทำผิดอุดมการณ์ของพรรคและธรรมนูญของพรรค
เรามีธรรมนูลเรามีอุดมการณ์ของ อะ
ทีนี้ถ้า ทางคุณชัยชนะเดชเดโชนะฮะสสนครศรีธรรมราชนะครับ
ซึ่งอยู่ในซีกของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพักนะฮะ
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกไม่เห็นด้วยกับแนวคิด
จะให้ยกเว้นข้อบังคับเรื่องน้ำหนักคะแนนเสียงสอสอ
ที่มีอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในการโหวตเลือกหัวหน้าพรรค มาเป็นเท่าๆกัน
โดยบอกว่าสสยี่สิบห้าคนคุยกันแล้วไม่เห็นด้วยอย่างเด็ดขาด
เพราะนี่คือกติกาที่ยึดถือกันมานานของพักประชาธิปัตย์
หากจะแก้ไขทำไมไม่แก้มาก่อนหน้านี้มาแก้อะไรช่วงก่อนวันเลือกตั้ง
ไม่ใช่เรื่องจะมายกเว้นเพื่อให้ใครบางคนเนี่ยได้กลับมาเป็นหัวหน้าพัก
เหมือนอย่างที่ฝ่ายตรงข้ามกำลังทำ
พร้อมกับยืนยันด้วยว่ายังไม่เคยหารือเรื่องจะไปร่วมรัฐบาลกับใครเลย
สิ่งที่ในชาวพูดเนี่ยมันพูดเป็นตุเป็นตะฝันไปเองทั้งนั้น
ยืนยันว่ากรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์
จะไม่มีการคุยกันแล้วในเรื่องการเลือกหัวหน้าพัก
กฎกติกาเป็นอย่างไรไปใช้วันอาทิตย์นี้แบบนั้นเลย
คุณราเมฆรัตนชเวงโคศกภักดิ์ประชาธิปัตย์นะครับ
วันนี้ชี้แจงขั้นตอนที่จะมีขึ้น
ในการเลือกหัวหน้าพักกรรมการบริหารพักประชาธิปัตย์ชุดใหม่
ในกรุงเทพ จะเริ่มตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะฮะ
ตอนเช้าโดยโหวตเตอร์เดิมสิบเก้ากลุ่มที่เคยบอกว่ามีสามร้อยเจ็ดสิบสี่คน
ตอนนี้ยอดเน็ตเน็ตที่เหลืออยู่คือสามร้อยหกสิบเจ็ดคนนั่นบัตรลงคะแนนเห็นไหม อ่า อืม
มีบางคนไม่สะดวกมาร่วมประชุมนะครับก็แจ้งมาแล้ว
แต่ต้องมีเสียงในที่ประชุมสามในสี่ที่จะรับรองก่อน
เรื่องน้ำหนักคะแนนของโหวตเตอร์ที่มีคนไม่เห็นด้วยที่ให้เสียงสอสอมีน้ำหนักถึง เจ็ดสิบ
ก็ต้องใช้เสียงสามในห้าของที่ประชุม
ถ้าเขาจะให้ยอม ยืนยันมีหลักเกณฑ์ในการแข่งขัน
ไม่ว่าจะมีการเสนอมากี่คนเนี่ยทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
ภายใต้ข้อบังคับของพักไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกัน
และคนที่เสนอชื่อเป็นหัวหน้าพักต้องแสดงวิสัยทัศน์ภายในกรอบเวลาเจ็ดนาที
โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ยังบอกนะครับว่าแม้ประชาธิปัตย์จะมีสสยี่สิบห้าคน
เรื่องการตัดสินใจเข้าร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลหรือจะโหวตหรือไม่โหวต
ซึ่งคงต้องรอชุดใหม่ได้มาแล้วเขาคงจะหามติกันว่าเออตกลงจะเอายังไง
ก็รอวันอาทิตย์นี้ว่าตกลงแล้วจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะ